นอกจากพี่ตูนแล้วนะคะอยากขอต้อนรับนักมวย

ของคนไทยทั่วประเทศ โครงการ

พิธีลำพระเพลิงค่ะ
ลดทางอ่าอาโมสตั้งแหลกนะครับนะครับแล้วอ๋อ

จังหวัดเพชรบุรีนะคะ นะคะ

ใจนะครับให้กับพี่ตูนนะครับแล้วก็ทีมงานคนละก้าวด้วยนะครับน้อง

พี่ตูนและทีมงาน ดูแลนะครับคุณหมอและ
คุณพยาบาลนะครับบอกตรงนี้เลยนะครับนักศึกษา

ดูแลพี่ตูนนะครับในวันนี้ด้วยนะครับ
รวมถึงท่านนายอำเภอนะครับนะครับ
อำเภอเมืองเพชรบุรีอำเภอเมือง
บ้านแหลมนะครับแล้วก็กองอำนวยการรักษาความมั่น
คงภายในราชอาณาราชอาณาจักรนะฮะกอรมน.
จังหวัดเพชรบุรีครับ

ให้ถอยไปอีก พี่ให้ถอยไปอีก

มาก ถอยหลังเข้าไปอีกจะได้
เอาละครับตอนนี้พี่ตูนก็ ถ่ายรูปนะครับกับน้อง
น้องนักศึกษาพยาบาลนะครับนี่นะครับคือ
บุคลากรนะครับที่ตูนบอดี้สแลมบอก
คือผู้เสียสละที่แท้จริงนะครับ ทางด้านนี้นะครับท่านนายอำเภอเมืองเพชรบุรีนะครับพ่อค้านะครับข้าราชการและก็ประชาชนจังหวัดเพชรบุรีนะครับก็ร่วม

หมื่นบาทนะครับ
แล้วทาง อำเภอบ้านแหลมนะครับจังหวัด
เพชรบุรีนะครับก็ ร่วมทุนนะ
ภาพเขาถ่ายไม่ได้

อ่านี่จ้ะ
ไว้รับตอนนี้ด้วยค่ะวันนี้คุณก้อยมาด้วยนะครับทางกอง
รมนนะครับกองอำนวยการรักษา

ด้วยนะครับ เอาละครับขอพื้นที่นิดนึง
ครับพี่ครับขอพื้นที่นิดนึง ขอพื้นที่นิดนึงนะครับขอพื้นที่นิดนึงนะครับ
ถอยออกมาถอยออกมา
จากวิทยาลัยพยาบาลนะ

ด้วย เอาละครับ แล้ววันนี้นะครับคุณ
ไพบูลย์นะครับ คุณไพบูลย์ดำรงชัยธรรมนะครับก็
มาอยู่กับเราด้วยนะครับ
นี้นะครับ พี่ตูนครับเชิญทางนี้
พี่ตูนครับพี่ตูนครับ
พี่ตูนจ๋า พี่ตูนจ๋า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวครับตรงนี้เลยครับ ไม่จะอย่าเพิ่ง
เดี๋ยววนกลับครับเดี๋ยว
โอ้โหสุดยอดมาก

กำลังใจพี่ตูนเลย อ้าว ครับโทษนะครับ อ่าเดี๋ยว ขอบคุณค่ะ

พี่ตูนนะครับ เราจะมีในส่วนของขา

ครับขาออกจากจุดนี้นะครับ

เอาละครับวันนี้พี่บู
นะครับก็มาร่วมวิ่งกับเราด้วย
รวมถึงผู้บริหารนะฮะจากจีนี่ด้วยพี่นิกนะ
ครับ นี่ โอ้โห อ๋อมีมาจาก
อเมริกาด้วยนะครับโอ้โหอันนี้ก็เรียกว่าเป็น
กรรม worldwide เลยทีเดียวนะครับ ขอบคุณมากๆ
ทางด้านนี้ ทางด้าน
นี้เป็น สังกัดกระทรวงการคลังจังหวัดเพชร
บุรีนะครับขอเสียงปรบมือให้กับ
ช่วยการแข่งหน่อยเลย สุดยอดมาก

มากๆนะครับสุดยอดครับขอบพระคุณทุกท่านนะ
ครับเอาหลั่งไหลมาด้านหน้าได้เลยครับ
พวงมาลัยครับพวงมาลัย
ครับด้านในนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวกำ
สบการณ์นะครับพี่ตูนก็จะพัก
ประมาณสักสี่สิบนาทีถึงหนึ่ง
ชั่วโมงนะครับ เครือข่ายธุรกิจมิตรจากจังหวัดเพชรบุรีนะคะมอบเงินบริจาคให้กับโครงการนี้
ท้ายด้วยนะครับ เดี๋ยว

นะคะ
สวยมากสวยมาก

เอาละใส่

ทุกท่านเลยนะครับ โอ้ยอด
เรียกว่าจากไหนครับเนี่ยจากไหน

มาแล้ว